จะพาไปดูของกินใหญ่บิ๊กเบิ้ม

ที่จังหวัดพิศนุโลกครับนี่พาออกมาพาออกมา
เหรออันนี้หมอนหรืออะไร
ก็ไซส์พอกับหมอนแต่คุณดูข้างใน

เป็นสาระเป๋าไส้ชีสนะครับ
กับร้านนี้ที่มีชื่อร้านว่าร้านสละเป๋าโบราณ
มีสละเป๋ารสชาติอร่อยให้เลือกถึงสิบสี่ไส้เลยนะ
ไปถามคุณซูมก็คือนายภูมิสิทธิ์เลิศจรุนวิทย์
อายุสามสิบสามปีเจ้าของร้านเล่าว่าจุดกำเนิด
จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านขายสละเป๋า
เนื่องจากคุณแม่ชอบทานสละเป๋ามาก
ก็เลยทำสาระเป๋าขึ้นมาทานเองเป็นประจำ
มีสูตรของเขาเองที่ปรับปรุง
แล้วก็นำมาขายให้กับลูกค้าจนถูกอกถูกใจ
แล้วเป็นสูตรที่ใช้มานานกว่ายี่สิบปี
ทีนี้สี่ปีก่อนได้ลองประยุกต์ไส้ของสาระเป๋า

ไส้หมูเบคอนชีส
ไส้หมูชีสลาวาไข่เค็มลาวาชาเขียวมัชชะ

แล้วก็มีลาวามันม่วงไส้ผักก็มีไส้อื่นอีกเพียบ

แต่ที่ฮิตสุดก็คือสาระเป๋าไส้หมูชีส

เริ่มต้นลูกนึงก็ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาท
แต่ถ้าลูกใหญ่เนี่ยเดี๋ยวราคาจะพิเศษขึ้นมาหน่อย
แต่สิ่งที่มันทำให้ร้านนี้เนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจคือ
โอ้โหความที่ว่าแป้งเขาเนี่ยไม่ได้เหนียวไม่ได้อะไรมากจนเกินไปไง
แต่ว่ามันมีความบางแล้วก็ความหอมอร่อยที่พอดี
แล้วเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านคือสาระเป๋าบิ๊กจัมโบ
โหที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะ
เป็นหมูสับชีสลูกใหญ่ขนาดน้ำหนัก
ก่อนที่จะเอาไปนึ่งนะสักเก้าร้อยห้าสิบกรัม

เออแล้วพอหลังชกน้ำหนักก็จะลดลงอีกนิดนึง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้ที่ผมบอกไปลูกหนึ่งประมาณสักเก้าร้อยห้าสิบกรัมเนี่ย
คือพอเราไปนึ่งออกมาแล้วเนี่ยนะ
จะใหญ่เท่ากับเค้กหนึ่งปอนด์

อารมณ์แบบว่าคุณเอาไปทำเป็นเค้กวันเกิดได้เลย

ทีนี้ถ้าหั่นออกมาก็จะกินได้ถึงแปดชิ้นนะ
แล้วราคาที่เป็นลูกใหญ่ถามว่าแพงไหม

ร้านนะครับอยู่ที่บริเวณหอนาฬิกาหาไม่ยากฮะ

ถ้าไปไม่ถูกไปลองดูในเพจสละเป๋าโบราณจังหวัดพิศนุโลก

ฮอตฮิตมากเห็นแล้วอยากกิน ค่ะไปพิศนุโลกกันเลยดีกว่า
คันคัน คันปากอยากกิน เป็นอะไร